ที่ที่เราพาคุณผู้ชมตลอดกันไปบ่อยมากเลย

ไปที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะในช่วงนี้โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นเดือนแบบนี้
สาธุชนเข้าไปที่วัดนี้กันเยอะแยะมากมาย
เพราะว่าเขามีการทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคค่ะ
ไปกับเราก็เหมือนได้ดูการทำบุญไปด้วยนะคุณนะ

บรรยากาศตอนนี้โอ้โหคุณค่ะ
มองไปทางไหนก็แทบจะไม่มีที่ว่างเหลือให้นั่งให้เดินเลยนะคะ
เพราะว่าผู้คนเขาแห่แหนมาไหว้กันไม่ขาดสายเลยที่วัดแห่งนี้
คือจริงแล้วนอกจากมาไหว้เสริมสิริมงคลแล้วเนี่ยนะ
ก็มาร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
ทางวัดจัดขึ้นที่บริเวณสาราพระราหูแปดทิศค่ะ

มีการไล่รำบวงสวงกันแบบนี้ด้วยนะ
ในพิธีนะคะก็มีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะ
เป็นพระเกจิชื่อดังท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดเนี่ยนะคะ
ก่อมาทำพิธี ประกอบพิธีให้สาธุชนญาติโยมทั้งหลายแบบนี้
ซึ่งก่อนการเริ่มพิธีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
เมื่อสักครู่ก็จะมีการรำบวงสวงถวายพ่อปู่แม่ย่ากันไป
โดยนางรำก็จะใส่ชุดพื้นเมืองสี่ภาคเลย
แล้วก็มีการรำถวายนี่ถวายคล้ายกับเป็นการร่ายรำ
โบราณคดีอะไรต่างแบบนี้นะคะ
วงสวงก็คือเป็นสีสันให้บรรดาญาติโยมสาธุชนได้ดูกันไปก่อนนะ
คือคุณรู้ไหมมันมีความฮือฮาที่เกิดขึ้นด้วย
อะไรคะสิ่งที่สร้างความฮือฮาในพิธีนี้คืออะไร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

ไม่มีเหรอต้องมี ด้วยนะอืม ช่วงนี้ บัตรประชาชนมีแต่ไม่ ต้องหยิบออก มาพก เอาไว้ในกระเป๋าแต่บางคนเขาก็หยิบลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยมาใส่ถาดเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะมาประกอบพิธีทำพิธีกันนั่นเองนะจ๊ะ จากนั้นค่ะทุกคนก็นำสิ่งของที่นำมาถวายเนี่ยไปให้พ่อปู่แม่ย่ากันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะให้หลวงพ่อแป๊ะเนี่ยปะพกอยู่แล้ว ค่ะครับ พรมน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันอีกครั้งคุณเห็นไหม อันเนี่ยบางคนเอาธนบัตรเนาะออกมาเรียงวางไว้กันเลยนะคะแล้วก็อธิษฐานขอพรกัน อ๋อ นี่
ไปล้วงก็ได้ไปจกก็ได้ ไป ไปล้วงไปจกอะไร ไปล้วงไปจกไปคลำก็ได้
ล้วงในหายทองคำแบบนี้นี่เห็นไหม ให้สบายใจหน่อย
ล้วงหายทองคำเพื่อที่จะไปหาอะไรต่างนานาที่อยู่ในนั้น
ลองสำรวจดูซิว่าในนั้นมีอะไรอยู่บ้างอันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันนะคะ
แต่จริงแล้วมันเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้วมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
โดยเฉพาะช่วงใกล้ที่จะมาถึงนี้ซึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกวันที่หนึ่งมีนาคมตรงกับวันอาทิตย์เนาะสำหรับงวดนี้นะคะ
งานนี้จะได้อะไรกลับไปบ้างอันนี้ดิฉันไม่รู้ดิฉันบอกคุณผู้ชมไม่ได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีโอกาสเนาะอยากให้ลองไปกันดู
หรือใครมีโอกาสได้ไปแถวจังหวัดนครปฐม
อย่าลืมแวะเวียนกันไปได้ไปทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคนะคะ
จริงเข้าวัดเนี่ยไปเข้าวัดเราก็หวังจะได้บุญ
แต่มองตาคุณเราก็หวังจะได้ใจ
อืมแต่ถ้าไปทั้งวัดแล้วก็ไปมองตาคุณ
ก็จะได้ทั้งบุญได้ทั้งหัวใจคุณ

คุณได้ทั้งบุญทั้งหัวใจไหมคะ
ใช่ได้สิ่งที่เป็นมงคลมาแล้วได้มาเนี่ยนะครับ

อบให้ผมคนเดียวที่ไหนแล้วส่งมอบมาให้กับสาว
ข้างผมด้วยลองโชว์หน่อย

โอ้โหแค่ดิฉันเห็นดิฉันก็รู้สึกขนลุกแล้วอะค่ะ
จะเป็นขอที่เอาไว้ ขอช้าง
ค่ะเอาไว้บังคับช้าง

เอาไว้ต่อสู้เอาไว้สู้กับพวก ปัญหาต่างที่มันรุมร้าวเข้ามาในชีวิต
คือขออันนี้มันสามารถบังคับช้างได้
เพราะฉะนั้นปัญหาหรืออุปสรรคใหญ่เราก็จะสามารถบังคับ

แล้วสามารถใช้บังคับสามีที่บ้านได้ด้วย
วิธีการยังไงคะ ฉันยังไม่เคยได้ลองทำเลยคุณยังไม่เคยบอก ก็ยกขึ้นมาสิครับ ลองไหมคะลองลองทดสอบ
วันนี้ลองเลยกลับไปเจอคุณสามี แล้วทำยังไง
ใช้ให้ไปทำนู่นทำนี่ลองใช้นี่นะ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างมา ทีนี้จะเชื่อเมียเลยตลอดเลย
ควักเลยทีนี้รีบควักให้เลย ไม่ขนาดนั้น
จริงแล้ว มันเป็นเหมือนกุศโลบายอย่างหนึ่งไงเพราะว่าขออย่างที่บอกขอช้างมันสามารถเอาไว้บังคับช้างใช่ไหม เราไม่ได้ลบหลู่นะ
แปลว่าเราก็จะบังคับเรื่องราวที่มันใหญ่โตได้

หนักให้เป็นเบาหรือทุกอย่างก็อยู่ภายใต้เราจัดการได้ให้มีสตินะคะ
องค์นี่นะอะไรนะพญาพญาเต่าเรือนใช่ไหม ใช่ค่ะมีสององค์นะคะเป็นพญาเต่าเรือนพระเงินพระทอง เออ
รวยทันใจหนึ่งองค์นะคะนี่อันนี้ก็เป็นพญาเต่าเรือนเหมือนกันนะคะจากหลวงพ่อแป๊ะนะรุ่นรวยสุดนี่
มีสององค์ด้วยกันนะคุณผู้ชมดูใกล้ต้องบอกว่าท่านเมตตาพวกเรามากเลยนะ
คือรอบแรกฝากคุณชนะมาแล้วรอบที่สองฝากน้องช่างภาพน้องนักข่าวมาให้เราอีกรอบหนึ่ง
สาธุ สาธุนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์แป๊ะมากๆเลยนะคะมีโอกาสจะแวะเวียนกันไปสักครั้งหนึ่งนะคะ
ไปร่วมทำบุญสมทบทุนนะคะในการดูแลบำรุงธนุบำรุง จริงอย่างที่บอกนะคุณผู้ชม